คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวที่เป็นกลุ่มนักเรียนคู่อริ
ตีกันที่บริเวณเคหะร่มเกล้า
ทำให้กลุ่มหนึ่งต้องวิ่งหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ

ทำให้คนในร้านสะดวกซื้อทั้งพนักงานทั้งลูกค้าเนี่ย
ก็วิ่งกรูหนีตายกันออกมาอลละหมานเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นพลเมืองดี
ก็คือเป็นแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้นบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็มีกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหากันนี่แหละค่ะบาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วย
ล่าสุดตำรวจตามจับตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เคหะร่มกล้าซอย ยี่สิบเก้า แยก เจ็ด ค่ะ
นี่ก็เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่นี่แหละค่ะ
ต้องมีการวิ่งหนีกันเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
เรื่องนี้พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลก็เรียกตำรวจนครบาล สอง สาม แล้วก็ สี่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มักจะเกิดเหตุบ่อยครั้ง
เข้าประชุมเพื่อหามาตรการแก้ไขปัญหาแล้วก็ป้องกันเหตุ
โดยตำรวจทหารแล้วก็อาจารย์จะร่วมกันตั้งจุดตรวจ
สกัดกั้นในบริเวณจุดล่อแหลมที่เสี่ยงต่อการเกิดเหตุค่ะ
สำหรับความคืบหน้าคดีนี้พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้กำกับการกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปราม
ก็ส่วนที่กำลังตำรวจนครบานร่มเกล้าจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
ซึ่งก็คือในตั้มอายุสิบหกปีอันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ
แล้วก็มีนายโด่งอายุ สิบหก ปี นักเรียนโรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
รวบตัวนายตั้มได้ที่บ้านพักย่านมีนบุรีค่ะ
ก็มีของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนนายโด่งเนี่ยไปรวบตัวได้ที่บ้านพักในจังหวัดนครสวรรค์
สองคนสารภาพบอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
สาเหตุที่ก่อเหตุก็เป็นปมขัดแย้งคู่อริต่างสถาบันค่ะ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนายโด่งบอกว่า
เอาไปโยนทิ้งที่คลองลาดบัวขาวแขวงคลองสองต้นนุ่นที่เขตลาดกระบังแล้ว
ตอนนี้ตำรวจประสานนักประดาน้ำร่วมกันลงงมหาปืนแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่พบปืนของกลางค่ะ